ดูอุบัติเหตุกันบ้างคุณผู้ชมอันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์สองคันเลยคุณน้ำแข็ง ค่ะ
คันแรกเนี่ยขับมามากันสามีภรรยานะ
กำลังจะเลี้ยวขวาเข้าวัดอีกคันหนึ่ง
เบรกไม่ทันนะสิคันหน้ามันชะลอจะเลี้ยวขวา

โอ้โห ใช่ค่ะ ล้มระเนระนาดไปสามคนเลยคุณผู้ชม
สองคนอยู่ในคันแรกนะเนี่ยกำลังจะเลี้ยวขวา
อีกคันตู้มเข้าไปฮะตรงนี้คือสี่แยกวางบัวอินบางวัวอินนะครับ
ถนนจรัญญานนท์ที่ฉะเชิงเทรา สองสามีภรรยาที่ขี่ที่ซ้อน
กันมาคือนายบุญช่วยกับนางสาวจีราลักษณ์ครับอย่างที่บอกคือนี่ฮะ
ทั้งสองคนกำลังจะเลี้ยวขวาเข้าวัดบางวัว จังหวะนั้นเองมอเตอร์ไซค์ของนาย ค่ะ
วิทยาธรตามหลังมาด้วยความเร็วแล้วก็ชนเข้าไปเต็มแรงเลย
มีอีกมุมหนึ่งให้ดูคุณผู้ชมจะเห็นว่า มอเตอร์ไซค์ของคู่สามีภรรยาเนี่ยครับ
นี่ฮะอีกมุมหนึ่งเหมือนสลับฝั่งกับเมื่อกี้นะ
เนี่ยขี่มาแล้วนั่น โอ้โหคือขี่มาทางตรงแล้วชะลอความเร็วเลี้ยวขวา อ๋อโอ้โห
แต่ว่า มองเห็นไม่ชัดนักนะครับว่าได้เปิดไฟเลี้ยวหรือเปล่า
คุณผู้ชมช่วยดูหน่อย เออ มีไฟเลี้ยวขวาไหมจังหวะนี้เหรอ ที่มา
แสงมันจ้า อ้อ แสงมันจ้าพอดีนะฮะ นั่นแหละครับ
แต่ทำให้มอเตอร์ไซค์ของนายวิทยาธรที่ตามหลังมา
ก็อาจจะไม่รู้ว่าคันข้างหน้ากำลังจะเลี้ยวขวา
ชนถลายครูดไปกับถนนทั้งสามคนนั่นแหละ หลังเกิดเหตุครับ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลบางปะกงก็มาปฐมพยาบาล
ฟังคำให้การของทั้งสองฝ่ายหน่อย ต่างคนต่างก็บอกว่าขี่รถมาทางตรงด้วยกันทั้งคู่ครับ
ฝั่งนายบุญช่วยที่มากับเมียบอกว่าตนเองกำลังจะเลี้ยวขวาไปถนนบางวัวสายเก่า
หลังจากนั้นเขาจำเหตุการณ์ไม่ได้เลยนะคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม
คือพอชนปุ๊บภาพตัดเลย ส่วนวิทยาธรคนที่ขับตามหลังมาแล้วชนเข้าไปก็บอกว่า
ผมเนี่ยขี่รถมุ่งหน้ามาทางตลาดบางวัว จากนั้นก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ
ว่าชนกันได้ยังไงต่างฝ่ายต่างจำไม่ได้ครับ ค่ะ
ตำรวจก็จะไปตรวจสอบหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมที่เราสองคนดูนี่แหละ
แล้วจะมาพิจารณาว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายผิดหรือว่าฝ่ายใดขับขี่ด้วยความประมาทนะครับ ค่ะ